งกรานเนี่ยตอนนี้ไปดูตัวเลขหน่อยนะครับ
ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงครานนะครับ
วันนี้สรุปตัวเลขนะฮะหลังจากผ่านพ้นมาสามวันนะครับ
นับตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนนะครับ
ก็ปรากฏว่า ประจำวันที่ สิบสาม เมษายนก็คือวันเสาร์เมื่อวานนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเจ็ดร้อยครั้งมีผู้เสียชีวิตหกสิบเจ็ดศพบาดเจ็บเจ็ดร้อยสามสิบสามคนนะครับ
สาเหตุที่ทำให้อุบัติเหตุ เกิดขึ้นสูงสุดก็เหมือนเดิมครับก็คือดื่มแล้วขับแล้วก็ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือจักรยานยนต์ ส่วนจังหวัดที่มีอุบัติเหตุสูงสุดก็คือสกลนครมีผู้บาดเจ็บสูงสุด สามสิบสาม คน
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือบุรีรำน่านอุดรธานีจังหวัดละสี่ศพอันนี้ตัวเลขเมื่อวานนะครับ
แต่ถ้าดูสามวันนะครับคือสิบเอ็ดเมษาถึงสิบสามเมษายนมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ครั้ง
ผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ศพบาดเจ็บหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดคน ตอนนี้ก็จะกำชับกัน เข้มงวดกันเพิ่มขึ้น
เกี่ยวกับเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับเพราะว่ายังต้องเหลือวันเดินทางกลับอีก
ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถ อันนี้ของคอสชเขานะครับสามวันที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ตรวจพบผู้ทำผิด เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยแปด คนยึดรถที่ฝ่าฝืนกฎหมายเอาไว้แล้ว สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ คันนะครับ
ก็ต้องเตือนกันอยู่ตลอดนะครับ ใช่ค่ะ